ชาวตำบลแสงพานะคะดำเนินชีวิตตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา
ตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันจนกลายเป็นชุมชนคุณธรรม

ข้ามันยังจักยางกินแต่ผักแต่หญ้าไปซื้อๆแล้ว กว่า แปดสิบห้า ปีแล้วที่นายแดงศรีบุ ชาวบ้านตำบลแสงพา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย
ปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรม ยึดถือตามคำสอนพระพุทธศาสนา

ครอบครัวของนายแดงเป็นหนึ่งในผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ
เมื่อถึงวันพระนายแดงพร้อมลูกอีกสิบเอ็ดคน
จะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แม้แต่ไข่ไก่ก็ไม่นำมาทำอาหาร
แต่จะหันไปประกอบอาหารโดยใช้พืชผักในท้องถิ่นแทน
สอดคล้องกับนายสมบัติชิดทิศกำนันตำบลแสงพาบอกเล่าว่า
ชุมชนแห่งนี้สืบทอดการถือศีลทุกวันพระวันโกน
มาตั้งแต่บรรพบุรุษนาน สี่ร้อย กว่าปีแล้ว
ชาวบ้านทุกคนล้วนมีความยึดมั่นในศาสนามาโดยตลอด
การร่วมแรงร่วมใจในการทำนุบำรุงศาสนสถาน
ก็เป็นอีกหนึ่งที่ชาวบ้านไม่เคยละทิ้ง
ถ่ายทอดการทำนุบำรุงศาสนาจากรุ่นสู่รุ่นมาหลายชั่วอายุคน ที่นี่จะจะร่วมมือกันทั้งทั้งสามฝ่ายเลยทั้ง ทั้งวัดโรงเรียนหมู่บ้านต่างๆแม้แต่ในวัดเนี่ยวันโกนวันพระเราจะหยุดฆ่าสัตว์แล้วเราจะมาทำบุญที่วัดกัน มาทำบุญตักบาตรในส่วนหนึ่งแล้วก็จะมาจะมา บูรณะวัดทำความสะอาดอย่างอย่างเนี้ยอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือชาวบ้านทั้งหมดนะครับ
มาทาสีกันมาแกะสลักไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหอพระไตรปิฎกที่เห็นอยู่นี่
แม้แต่หอกองหอระคังก็ชาวบ้านมาทำกันทั้งหมด

พระครูโพธิจริยาภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอนาแห้วกล่าวว่า
ชาวตำบลแสงพาเป็นชุมชนคุณธรรมและชุมชนศีลห้าต้นแบบ
ชาวบ้านจะมีส่วนร่วมเป็นพลังบวรพัฒนาวัด หมู่บ้าน โรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ
อย่างเช่นว่าวิถีไทยวิถีพุทธอย่างน้อยก็ต้องมีศีลห้า
ชุมชนในมีมีศีลห้าชุมชนนั้นก็จะมีแต่ความสงบสุขมีความเจริญมีความมั่นคง
ขณะที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับวัดชุมชนชาวบ้านในพื้นที่
ส่งเสริมกิจกรรมพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน
เพื่อสืบทอดประเพณีอันดีงามในวัดเช่นกัน
แม้ว่าตำบลแสงทาแห่งนี้จะไม่ได้อยู่ในใจกลางความเจริญ แต่พลังความดีของชาวบ้าน
ก็สามารถน้อมนำไปสู่ชุมชนคุณธรรมต้นแบบอย่างยั่งยืน ด้วยความมีศีลธรรมในจิตใจของผู้คนในชุมชนแห่งนี้